กู้ภัยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาจับตุ๊กแก่

แต่รอบนี้ชาวบ้านให้มาจับไข่
ไข่ที่ว่ามันเป็นไข่งูค่ะคุณผู้ชม

มันเหมือนไข่เป็ดไข่ไก่หนึ่งฟอง
ดิฉันเห็นว่ามันเหมือนกับไข่นกกระทาที่ใหญ่

อาสากู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชศรีมา
ต้องมาเก็บไข่งูสองศูนย์ฟอง

ใช่เนี่ยค่ะอยู่ในหลุม

ไม่รู้ไง แต่คือ
อันนี้คือมันอยู่ในหลุมใต้ต้นไม้
มันกระหน่ำมาอยู่ที่ตำบลโพกลาง

มันเป็นไข่งูงูจะมาขยายพันธุ์หรือเปล่า

ยุฝนตกหนักเนี่ย มันทำให้

ประมาณ สองสาม ฟองอยู่ในหลุมในดิน
พอเขียดูอ้าวมันไม่ใช่แค่สองสามฟอง

กู้ภัยบอกปกติผมจับงูจับตุ๊กแก
จับตัวเงินตัวทองนี่ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกัน ที่ต้องมาจับมาเก็บไข่งู น่าจะเป็นไข่งูเหลือมมั้ง เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่
ก็ตอนนี้ เขาก็เอาไปซุกเอาไว้ในป่าธรรมชาติเพื่อความสบายใจของชาวบ้านแต่ชาวบ้านก็แตกตื่นอยู่แหละ
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่รู้ว่างูเหลือมหรือว่างูจงอาง

ออกไปแล้วไงสองศูนย์งวดที่ผ่านมา

คุณผู้ชมจากเรื่องของคุณดูดีใจ